คดีอุกอาจที่เกิดขึ้นที่เชียงรายนะครับท่านผู้ชมครับ
มีคนร้ายที่ดักยิงรถของกำนันตำบลปที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
กำนันที่ตำบลปเนี่ยไปห้าคนนะฮะไปกับภรรยาแล้วก็ลูกอีกสองคน
ไปสี่คนนะครับตกลงภรรยากับลูกสาวนี่เสียชีวิต
ค่ะเหมือนกับคนร้ายเนี่ยยิงมาทางด้านหลัง แล้วก็ตามรายงานข่าวที่ตำรวจเขาให้ข้อมูลนะคะ ใช่
เหมือนภรรยาเนี่ยกดหัวลูกชายป้องกันลูกลูกก็เลยโดนยิงไปที่ขาตัวลูกชายเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
แต่ลูกสาวเหมือนกับยืนอยู่แล้วกระสุนไปโดนที่ท้องโดนที่ขาลูกสาวเนี่ยเสียชีวิตขาที่
เอาตัวบังไว้เอาตัวบังลูกนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถือว่าอุกอาจมากนะครับ
วันนี้ตำรวจภูทรจังหวัดเชียงรายพร้อมกับชุดสืบสวนสอบสวน
พิสูจน์หลักฐานแล้วก็ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ที่คนร้ายใช้อาวุธสงครามดักยิงถล่มรถกระบะของนายทวีศักดิ์ยอดมณีบรรพฤษอายุ ห้าสิบสี่ ปี
นายทวีศักดิ์เป็นกำนันตะบนปอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะครับ
แล้วก็เป็นประธานชมรมมงค์แห่งประเทศไทยด้วย
วันเกิดเหตุขับรถมาพร้อมกับครอบครัวนะครับ
นายทวีศักดิ์ถูกยิงที่แขนขวาบาดเจ็บสาหัส
ลูกชายคือเด็กชายชัยมงคลอายุสามขวบ
ถูกยิงเข้าที่ขาซ้ายอาการสาหัสเช่นกัน
ส่วนนางไหมเยียวงนภาภัยศาลซึ่งเป็นภรรยากับลูกสาวชื่อเด็กหญิงธัญพรอายุห้าขวบ

และดูสภาพรถนี่แบบพลุนเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้บนถนนสายภูชี้ฟ้าผาตั้งหมู่สิบเก้าบ้านร่มฟ้าทองที่ตำบลป่อนะครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจพบปลอกกระสุนปืนอาก้าเก้าปลอกนะฮะ
มีปืนลูกซองอีกสี่ปลอกนะครับ
นั่นเท่ากับว่าคนร้ายใช้ปืนสองชนิด
มีขวดยาชูกำลังมีขวดเบียร์หนึ่งขวดมีซองบุหรี่
ส่วนจุดซุ่มยิง อยู่บนเนินด้านซ้ายห่างจากที่รถจอดอยู่ ยี่สิบ เมตรนะครับ
รถของกำนันห่างจากจุดโดนยิงที่เป็นเนินขึ้นก่อนโค้งหักศอกประมาณสิบเมตรนะครับ
โดยลักษณะของรถก็คือหยุดค้างอยู่ที่เนินถนนแล้วก็ถูกดึงเบรกมือเอาไว้
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่ากำนันทวีศักดิ์เนี่ย
คงจะใส่เบรกมือเพราะว่าตอนนั้นถูกยิงแล้วแต่ว่าถ้าถอยหลังไปแล้วก็จอดตรงนั้น
โดยไม่ใส่เบรกมือรถจะไหลตกเนินได้ ก็เลยเป็นเป้านิ่งเลยถูกยิงนะครับ
ฝากระโปรงผ่านกระจกนะครับแล้วรถก็ยังมีร่องลอยการเสียหลัก
ไหลลงมาจากเนินประมาณสิบเมตรด้วยนะครับคนร้ายนั้นคาดว่าการซุ่มยิงเนี่ย
ซุ่มยิงมาจากสองจุดนะครับจุดหนึ่งก็คือบนเนินที่สูงกว่าถนนประมาณสี่ถึงห้าเมตร
กับอีกจุดหนึ่งก็คือหลังแบรีเออร์ด้านขวาของรถ
เพราะว่ามีรอยกระสุนจากปืนลูกซองด้านหน้ากระจกฝั่งคนขับอยู่
ตำรวจได้ตรวจสอบแล้วนะครับ สันนิษฐานว่าตอนที่ถูกยิงนะครับ
กระสุนถูกภรรยากับลูกสาวที่อยู่เบาะหลังเสียชีวิตส่วนลูกชายเนี่ย
ภรรยากดหัวลูกชายลงไปนะครับทำให้ร่างของนางไหมเยียรับลูกกระสุนแทนลูกชาย
แล้วกระสุนนัดหนึ่งเนี่ยเข้าตรงสวงอกตัดคั่วหัวใจนะ
ส่วนลูกสาวขณะนั้นคาดว่าจะยืนขึ้น อาจจะลุกยืนขึ้นด้วยความตกใจหรืออะไรก็แล้วแต่ ใช่ค่ะ
หรือกำลังยืนอยู่ ใช่ ก็เลยโดนเข้าไปที่ท้อง แล้วก็เสียชีวิต
ลูกสาวกับภรรยาอยู่เบาะหลังนะลูกชายด้วยนะครับที่แม่คว้าตัวมากดตัวลงไป
ส่วนกำนันทวีศักดิ์ก็ถูกกระสุนเข้าที่ตรงบริเวณแขนนะครับก็บาดเจ็บสาหัสอยู่ในตอนนี้นะครับ
นี่ก็เป็นร่องรอยการเกิดเหตุทั้งหลายนะครับสภาพรถทั้งหลายเนี่ย
ก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับพลุนไปหมดเลยนะฮะพันธุ์ตำรวจเอก พศวีโชติเทียนชัยวัฒน์
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายบอกว่าการลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุวันนี้ได้หลักฐานเพิ่มเติมหลายรายการนะครับ
รวมทั้งเรื่องของปลอกกระสุนปืนคาดว่าคนร้ายต้องมีไม่น้อยกว่าสองคนนะครับ
การสอบสวนยังไม่ได้สอบปากคำคนเจ็บอย่างละเอียด
เพราะว่าตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล

ลูกสาวของนายทวีศักดิ์นะครับ ชื่อว่านางสาวนัทธรัฐ ยอดมณีบรรพฤษ
บอกว่าที่ผ่านมาพ่อเป็นคนดีชอบช่วยเหลือสังคม
ใครอยากให้ช่วยอะไรก็มาติดต่อเพื่อให้ประสานงานให้
บางครั้งก็ต้องไปเป็นคนกลางในการเจรจากลายเกลี่ยในกรณีต่าง
ซึ่งก็อาจจะเป็นสาเหตุของการถูกรอบสังหารก็ได้
เพราะอาจจะไปขัดผลประโยชน์ของใครบางคนเข้า
แต่ก็คิดไม่ถึงว่าคนร้ายจะโหดร้ายก่อเหตุกับครอบครัวได้เช่นนี้
รู้สึกเสียใจมากอยากให้ตำรวจจับกลุ่มคนร้ายมาให้ได้โดยเร็วที่สุด
ส่วนลูกพี่ลูกน้องของกำนันทวีศักดิ์ชื่อว่านายอภิชาติยอดมณีบรรพฤษนะครับ
ปมสังหารเนี่ยเชื่อว่ามาจากเรื่องการทำงาน
เพราะว่ากำนันทวีศักดิ์เป็นคนตั้งใจทำงานมาก
โดยเฉพาะเรื่องของการรณรงค์เรื่องการป้องกัน ปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ชายแดน
ที่มีการลักลอบลำเลียงผ่านเข้าประเทศจำนวนมาก
เป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้กลุ่มชาวมงค์ในพื้นที่

กำนันทวีศักดิ์เอาข้อมูลไปบอกตำรวจ
เขาบอกว่าตั้งไว้สองประเด็นหลักอาจจะเป็นกรณีที่ตัวกำนันเองเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยเรื่องของพื้นที่อุทยาน
ซึ่งเป็นประเด็นพิพาทระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับชาวมงค์

แต่ว่าญาติเนี่ยก็บอกว่าให้น้ำหนักไปที่เรื่องของยาเสพติดสักครึ่งหนึ่งเลยนะ
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยอำเภอเวียงแก่นเป็นพื้นที่สีแดงคุณภาคภูมิ
คือชายแดนติดกับสปปลาวแล้วต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยยึดรถกระบะบรรทุกยาบ้าเก้าล้านสี่หมื่นเม็ดนะ
ยาไอซ์เจ็ดร้อยแปดสิบแปดกิโลกรัมมูลค่าสูงถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าล้านบาท
แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เคยมีการใช้อาวุธสงครามยิงถล่มกันบ่อย
ให้ความสำคัญเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ก็ไม่รู้ว่าไปขัดผลประโยชน์ใครเขาหรือเปล่า
เขาน่าจะมองว่าการเป็นผู้นำหมู่บ้านนี่จะน่าจะให้ให้ข่าวกับกับกับ ตำรวจหรือว่าอะไรเนี่ยเพราะว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนี่
ตำรวจก็ยังไม่ได้พุ่งเป้าไปที่ประเด็นไหนชัดเจนนะฮะ
ที่สำคัญคือต้องรอสอบถามจากกำนันอย่างละเอียดด้วย
ถ้าเป็นเรื่องเหล่านี้จริงนะโดยเฉพาะเรื่องการทำงานปราบรามยาเสพติดนี่ก็ถือว่า
ทำให้เจ้าหน้าที่ที่ทำงานอย่างเข้มแข็งเนี่ยเสียขวัญนะ อืมนะคะ
เพราะโดนแบบโอ้โหทั้งครอบครัว ดักยิงถล่มรถเลย ใช่ โอ้โห